ดูจะเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์นี้นะครับ
รวมถึงการสร้างความกังวลว่าฟิลิปปินส์จะหวนไปสู่ผลิตการยุคใหม่
หลังจากที่นายดูเตอร์เต้แสดงความเห็นว่าการสังหารนักข่าวที่ทุจริตเป็นเรื่องชอบธรรม
ล่าสุดองค์กรสื่อทั้งในและต่างประเทศได้ประนามความเห็นดังกล่าวแล้วนะครับ
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานายโรดิโกดูเตอร์เต้ว่าที่ประธานาธิบดีฟิลิปปินส์
ผู้สื่อข่าวหญิงตั้งคำถามว่าจะปกป้องเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นอย่างไร
หลังมีนักข่าวอาธิกรรมถูกยิงเสียชีวิตในกรุงมณิลา
ดูเตอร์เต้ตอบว่าการเป็นนักข่าวไม่ได้ทำให้เป็นข้อยกเว้นจากการลอบสังหาร
หากนักข่าวคนนั้นเป็นคนไม่ดีเสรีภาพไม่สามารถปกป้องได้หากทำผิด
ยังย้ำว่าไม่ใช่นักข่าวทุกคนที่จะสุจริต
ซึ่งการที่นักข่าวจำนวนหนึ่งรับสินบนเลือกข้างรายงานโจมตี เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขาถูกฆ่า
รายงานยังระบุว่านายดูเตอร์เต้ยังผิวปากใส่นักข่าวหญิงที่ถามคำถามดังกล่าวด้วย
ล่าสุดมีปฏิกิริยาจากสหภาพผู้สื่อข่าวแห่งชาติฟิลิปปินส์
ระบุว่านี่ไม่ใช่เหตุผลว่านักข่าวสมควรถูกฆ่า
พร้อมเรียกร้องให้ว่าที่ผู้นำถอนคำพูดและปกป้องสื่อ
ขณะที่องค์กรผู้สื่อข่าวไร้พรมแดนประนามความเห็นดังกล่าวของนายดูเตอร์เต้
พร้อมเรียกร้องให้สื่อมวลชนในฟิลิปปินส์คว่ำบาตรการแถลงข่าวของว่าที่ประธานาธิบดี
กว่าเขาจะขอโทษต่อสาธารณชนอย่างเป็นทางการ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีนักข่าวในฟิลิปปินส์ถูกสังหารไปแล้ว ร้อยเจ็ดสิบห้า คน
ขณะที่คณะกรรมการสากลเพื่อปกป้องนักข่าวจัดให้ฟิลิปปินส์อยู่ในอันดับ ห้า
จากทั้งหมด สิบสี่ ประเทศในดัชนีว่าด้วยกรณีผู้ทำผิดโดยไม่ต้องรับโทษ
ซึ่งทั้ง สิบสี่ ประเทศมีนักข่าวมากกว่า ห้า คนที่ถูกฆ่าโดยไม่มีผู้ก่อเหตุ
แม้แต่คนเดียวที่ถูกลงโทษครับ